ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆาตกรรมอดีตตำรวจนะครับ
ห้องเช่านะฮะซึ่งตอนนี้กำลังเร่งล่าอยู่
ตำรวจนั้นตั้งไว้สามประเด็นด้วยกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปชนสูตรพลิกศพนายวิราชัยจิมรันดรอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นตำรวจเกษียณอายุราชการนะครับ
ก็ไปพบศพในห้องเช่าในซอยอนันตฟาร์มอำเภอเมืองนครปฐม
สภาพศพนั้นก็มีผ้าขนหนูรัดคอแล้วก็ร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ทุบตีด้วยของแข็งบริเวณท้ายถอยจนเป็นแผลลึก
ใบหน้าปูดบวมมีรอยฟกช้ำรอบนะครับ
ในห้องพักก็มีรอยเลือดกระเด็นไปทั่วแล้วก็พบเศษอิดบล็อกตกอยู่บริเวณเตียงด้วย
ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายใช้อิดทุบศีรษะก่อนนะครับแล้วก็หน้า
แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูรัดจนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตครับ
ไปสอบสวนภรรยาคือทางด้านของนางพรเพลอายุห้าสิบปีบอกว่า
มาเช่าห้องที่นี่อยู่กับผู้ตายประมาณสักหนึ่งเดือน
ลูกสาวกับลูกเขยก็พักอยู่ห้องใกล้ใกล้กันนะฮะ
จะมาเช่าอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ก่อนเกิดเหตุสักสามทุ่มเนี่ยลูกสาวกับลูกเขยก็มาชวนให้ไปออกไปทานข้าว
ก็ไปกันหมดบ้านครับยกเว้นสามีไม่ไปบอกว่าอยากจะดูทีวีอยู่ที่ห้อง

แต่พี่เขาไม่กินเหล้าดูดบุหรี่เขาไม่เคยออกมายุ่งเขามาถึงเขาก็อยู่ในห้อง
บ้านเขาจะไม่เคยออกมายุ่งกับใคร แต่ถ้าเราอยู่อะพอเขาเข้าบ้านเราก็จะปิดประตูล็อกเลย นี่เราไม่อยู่ไงประตูตอนขาไปเราเปิดไว้อย่างนี้แต่ประตูข้างในอะประตูเหล็กเราบอกว่าพี่พี่อย่าลืมมาล็อกนะ เออเออเดี๋ยวผมลุกไปล็อกเอง ด้านพลตำรวจ
บอกว่าการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย
สั่งการให้ชุดสืบสวนเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของวงจรปิดด้วย
ติดตามไว้ตามจุดต่างใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็นำพยานบุคคลมาสอบประคำเพิ่มเติม
กรรมอย่างแน่นอนนะครับตำรวจก็มุ่งไว้สามประเด็นคือเรื่องของส่วนตัวแล้วก็การปล่อยเงินกู้หรืออาจจะเกิดจากการฆ่าชิงทรัพย์เนื่องจากว่าญาติของผู้ตายบอกว่าทรัพย์สินของผู้ตายหายไปแต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของชู้สาวทิ้งไปต้องมีการสืบสวนแล้วก็ติดตามคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดครับ